ข่าวนี้เรื่องพระเหมือนกันครับที่คลองเจ็ดที่อำเภอคลองหลวง
จังหวัดปฐุมธานีไม่ไกลกันเท่าไหร่
เป็นเรื่องของพระเหมือนกันแล้วพี่อุ๋ยพูดถูกต้องมาก
คือเมื่อวานนี้ดิฉันเล่าไปครับ
มีชาวบ้านร้องเรียนว่ามีพระเจ็ดรูป
มั่วสุมกันอยู่ในกระต๊อบสามสี่หลังอะอ่า
และเจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจสอบแล้วพอไปตรวจสอบเจอ
เจอสี่รูปครับดื่มเหล้ากันอยู่เลยขวดเหล้าขวดเบียร์เต็มไปหมด
นี่โชว์หลาเลย จับศึกจับศึกแล้วยังไงรู้ไหมคะ
คือจับศึกไปตั้งแต่เมื่อวานนะ เออก็เมื่อวานมีข่าวว่าจับศึกไม่ใช่เหรอ
วันนี้เจ้าหน้าที่ไปรื้อเต็นต์รื้อไอ้กระต๊อบอะไรตรงเนี้ย อ่า
เจอพระรูปเดิมที่เพิ่งจับศึกไปเมื่อวาน
วันนี้เจอในสภาพห่มผ้าเหลือง นี่
เหมือนจะออกไปบินทบาททำตัวเหมือนพระเหมือนเดิม
ทำเหมือนเดิม ทำเหมือนเดิมค่ะดูสิคะ โอ้โหตายแล้ว
กระต๊อบตรงนี้มันอยู่ในพื้นที่ของเอกชนนะคะ
นนบางขันหนองเสือหมู่ห้าตำบลคลองเจ็ด
อำเภอคลองหลวงปฐุมธานี คือชาวบ้านบอกมีเจ็ดรูปใช่ไหมคะ อืม
แต่เมื่อวานไปเจอสี่เจอแบบเมาเจอคาหนังคาเขา
ดื่มเหล้าสี่สิบดีกรีเลยศึกเลยครับส่วนอีกสามรูปที่ไม่เจอ
ก็บอกแล้วว่าไม่ต้องมาอยู่แล้วตรงเนี้ยอืม
เดี๋ยวจะลื้อกระต๊งกระต๊อบวันนี้เจ้าหน้าที่ก็ลงพื้นที่ไปอีกรอบ
เพื่อจะไปรื้อกระต๊อบตรงนี้ วันนี้ในอำเภอคลองหลวงสั่งการ ครับ
ฝ่ายความมั่นคงฝ่ายปกครองไปรื้อเลยนะคะกำลังรื้ออยู่อะ
พี่อุ๋ยคุณผู้ชมค่ะเห็นรถกระบะคันหนึ่งอืม
เบียนบ่อใบไม้สี่สี่เจ็ดสองปทุมธานีเอ๊ะมีพระนั่งอยู่ท้ายกระบะ
นี่แล้วมันคุ้นพระรูปนี้มันคุ้นขอไปดูใกล้หน่อย

อ้าว ก็จับศึกไปตั้งแต่เมื่อวานแล้วนี่ไง

บิณฑบาตมา

ไม่ได้บอกเขาว่าศึกไปแล้ว

ทำไมมากลับมาทำพฤติกรรมเดิมแบบนี้
ทีนี้ต้องคุยกับคนขับรถกระบะคันนี้ด้วย
นายสุรศักดิ์ผลมะขามอายุหกสิบเก้าปี

ก็มารับพระสงฆ์ตรงนี้เป็นประจำเลย

เพื่อไปส่งบินทบาท

คลองสามนี่บ้านของหลวงตาชื่น
แต่หลวงตาชื่นเนี่ยไปบินทบาทที่คลองสอง

มาส่งแถวป่าแถวข้างทาง

ถูกว่าจ้างเขาก็รับเงินก็ไปรับไปส่ง

โดนแจ้งข้อหาทันทีนะคะ

ไม่ต้องใส่แต่งกายเป็นพระแล้วล่ะค่ะ

ที่เป็นกระต๊อปที่เจ้าหน้าที่เขาไปรื้อค่ะ

ได้เจอกับในจิม

ที่ถูกจับศึกไปค่ะครับในจิมเล่าทางน้ำตาว่า
สำนึกผิดแล้วสำนึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไปตอนห่มผ้าเหลือง
ไม่อยากให้ครอบครัวโดยเฉพาะแม่ต้องมารับรู้เรื่องนี้
ส่วนคืนนี้จะนอนมันตรงนี้นั่นแหละ
นอนตรงนี้ไปก่อนเพราะว่าญาติจากจังหวัดยะโสธร
จะมารับ ถ้าเป็นไปได้อยากไปบำบัดเลิกเล่า
ดีฮะ ถ้าหายแล้วจะบวชอีกค่ะพี่อุ๋ยค่ะ
อย่าเลย อย่าเพิ่งบวชเลย ยังไงดีคะคุณผู้ชมค่ะ

ผมไม่ได้เอาอะ ผมไม่อยาก ให้แม่ผมรู้

บำบัด
บอกให้ไปบำบัด นั่นแหละ
อันนี้เลิกเลิกเหล้าใช่ไหมคะ หรือว่า
อย่างเดียว
เสพติดทุกอย่างผมไม่มี อืมอย่างเดียวคือเรื่องเหล้า อยากไปบำบัดเรื่องเหล้า ใช่ไหมอยากเลิกเหล้า อืม แล้วก็จะหางานทำแล้วอาจจะต้องและตั้งใจว่าจะไปบวชใหม่
ถ้าเลิกเล่าแล้วผมจะกลับไปหาลูกตาผม ที่เมืองจันทร์แล้วก็
ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าตอนที่ทีมข่าวของเราคุยด้วย
เมาอยู่หรือเปล่า แต่เขาบอกว่าอยากจะกลับไปบวชอีก
อยากจะไปบำบัดเลิกเล่า ชาวบ้านก็เลยบอกว่าดีมากเลยอะ
ที่เจ้าหน้าที่มารื้อกระต๊อบตรงนี้ออกไปนะคะ
เพราะระยะหลังไม่ใช่แค่พระสงฆ์เจ็ดรูป
ที่มามั่วสุมกันอยู่ที่กระต๊อบตรงนี้ เริ่มเห็นมีเนนมา อ่า
มีเนรมาขับรถมาหาขับรถมาจอดและอดีตพระจิมก็เมา
ดื่มเหล้ากันอยู่ในกระต๊อบตรงนี้เมากันหมดเลยนะคะ
เมาแล้วด่ากันเองเมาแล้วทะเลาะกันเองตีกันเอง
ก็เหมือนคนกินเหล้านั่นแหละ ใช่แล้วคือต้องย้ำก่อนว่านี่คือพระจริงนะคะ
อย่าง อย่างจิมเขา บอกเขาอยาก บำบัดอยากเลิก เหล้าเนี่ยอันนี้ถูกต้องชวนก็ชวนไปดิ ผมไม่ได้เอา
แต่ถ้าบอกว่าอยากบวชเนี่ยจิมต้องไปถามใจตัวเองก่อน
คือคนที่จะบวชเนี่ยคือคนที่เขาตัดแล้วซึ่งทุกสิ่งทุกอย่าง
แล้วนี่ก็คือระหว่างบวชก็คือคุณก็ดื่มเหล้ามาตลอดจนติดอะ
แล้วจิมอยากบวชเพราะอะไรอยากบวชเพราะว่าเออเป็นพระแล้วสบายดี
บางคนเนี่ยเห็นไหมคือศึกแล้วยังไปหาพระเหลืองมาห่ม
เพื่อจะไปรับบาทไปได้เงินจากจากชาวบ้านเขาแบบสบายไม่ต้องทำงาน
แต่ทั้งสองข่าวนี้ต้องบอกเลยว่าขอบคุณชาวบ้านในพื้นที่มากนะคะ
เป็นคนแจ้งเบาะแสนะคะคือต้องช่วยกันสอดส่องแล้วแหละแบบนี้
คือไม่ถึงขั้นอาบัติปราชิกก็จริงคุณสามารถกลับมาบวชได้
แต่คุณต้องต้องมีจิตใจที่อยากบวชจริง

ก่อนจะบวชเนี่ยตอนที่เป็นนาคเนี่ยเป็นพระเนี่ยออกมาแล้วเนี่ย
มีการโปรยทานเนี่ยเขาคือการตัดซึ่งกิเลสหมดนะ
เงินทองเนี่ยโปรยทานคือไม่เอาแล้วเงินทองกิเลสอะไรไม่เอาแล้ว

แต่สองข่าวนี้มันตรงกันข้ามหมดเลยไงคะ
แต่นี่คือถ้าจะอยากบวชเพื่อเพื่ออะไรเพราะไม่รู้จะทำอะไร
เป็นพระสบายดี มีกินมีใช้อะไรอย่างนี้คืออย่าเลย

นี้ก็ทำผิดมามากพอแล้วอย่าให้ผิดมากกว่านี้

แล้วก็แจ้งข้อมูลเข้ามาให้กับทีมข่าวทัศน์ทีวีของเรา